ตอนนี้ก็พร้อมมาชิมแล้วนะครับในนี้มีขนมจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมีน้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี

น้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี
น้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี
น้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี
น้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี
น้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี
เนี่ยพี่

น้ำจีนเนี่ย๓น้ำยาอยู่ข้างหน้าเลยมี

เปิดสิบโมงเวลาปิดไม่แน่
อันนี้จะ่อะว่านกลับเลี้ยวหวานเปรี้ยวนึกหนึ่งอันนี้จะหอมแล้วก็แผสหน่อยนะ

แบบแท้ของชาวพังงาได้นะครับ
การเดินทางค้นหาเรื่องราวความรู้และความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้
เราจะพาไปฟังเรื่องราวของวัฒนธรรมการรับประทานอาหารประเภทเส้นของมุสลิมกันค่ะ
โดยวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องได้รับเกียรติจากผู้มีประสบการณ์
และความรู้ในเรื่องของการปรุงอาหารที่ได้มาตรฐาน
ตามหลักฮาลานจากโรงแรมอัลมิรอส
มาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังกันอีกด้วย
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสืบสาวเรื่องราวกันเลยค่ะ

นี่ครับคุณศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้จัดการของโรงแรมอเมริวัสแห่งนี้นะครับ

ตรงนี้ขึ้นปุ๊บก็จะเห็นโรงแรมสูงเด่นเป็นสง่า

ได้ยินมาว่าก่อนที่จะเป็นโรงแรมแห่งนี้นะครับ
เจ้าของโรงแรมเนี่ยเคยทำธุรกิจร้านอาหารมาก่อน

ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามันก็มาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรครับ
ทางเจ้าของเราเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร

แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากกรุ๊ปทัวร์ต่างๆได้รับการตอบสนองอย่างดีนะครับ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ นะครับ ครับ

ก็คือทำร้านอาหารเดียวก่อนแล้วก็รับเฉพาะกรุ๊ปทัวร์ที่เป็นอาหารฮารานอย่างเดียว

กลุ่มมาเลอินโดนีเซียพวกนี้นะฮะ

ก็อยากให้มีห้องพักด้วย
มันไม่มีที่พักสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลาม

ของเราก็เปิดเป็นฮาลาล hotel ร้อย

ก็อย่างเช่นถ้าพูดถึงอาหารเราก็จะไม่ทานพวกหมูพวกสุรานำเข้ามาโรงแรม

สามารถมาได้นะครับผมอ่าอย่างในโรงแรมอเมรอสแห่งนี้มีบริการอะไรบ้างครับผม
ก็ของเรามีห้องอาหารอยู่สองห้องอาหารนะครับซึ่งเป็น ห้องอาหารนานาชาติห้องอาหารดีวาน
นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ ซึ่งเราจำหน่ายเป็นอาหารไทยกับอาหารบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารอะไรครับเนี่ย

บารากัสนะครับคอนเซ็ปต์ของห้องอาหารบารากัสคืออะไรครับ

จำหน่ายอาหารที่มีประเภทของอาหารอาราบิกนะครับแล้วก็ในส่วนของเมดิเตอร์เรเนียน
ก็คืออาหารในทางโซนยุโรปตอนใต้ ครับผม
อาหารอาราบิกอาหารเมดิเตอร์เรเนียนมันเป็นยังไงอะครับ
อาหารอาราบิกก็จะเป็นพวกข้าวเป็นหลักนะครับเป็นพวกข้าวพวกถั่ว นะครับ
ที่นิยมมากก็คืออย่างสลัดก็จะเป็นสลัดฟาตุสนะครับ
พวกข้าวบิจานี่ต่างๆนะครับ

ใช่ครับ พวก lobster พวกแซลมอนอะไรต่างๆ เราได้เป็นอาหารยุโรปได้

วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะครับทางร้านจะมีเมนูอะไรมาแนะนำให้เราครับ
เราทำฟูชินี่ beef ragu ให้
ฟูซิลี่ beef ragu

เล่าเส้นเป็นเรื่องกับเรื่องราวของเมนูเส้นสไตล์ฮาลาลยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะคะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น
อุ้ยเชฟอุ้ยตกใจหมดเลยนี่

แต่มาก็ดีแล้วเชฟเพราะว่าพี่เนี่ยนะได้กุ้งแม่น้ำมาสดเลยเนี่ยสามตัว
แต่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรดี
เอาแบบที่เหมาะกับไอ้กุ้งแม่น้ำนี่นะพี่

พาสต้ากุ้งแตมิดอร์เป็นไงพี่ อ้าว

กุ้งเราก็อบเรียบร้อยนะครับ
ผมลวกเส้นดีกว่าอุ้ยร้อนร้อนร้อน

เดี๋ยวเราจะแกะตัวเนื้อออกมาแล้วส่วนที่มันที่หัวเนี่ย
เราก็จะเอามาคลุกเคล้าด้วยกับตัวกุ้ง
เส้นก็ลวกเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนในการทำ ซอสครับผม ซอสครับ
สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูเพิ่มรสชาติอาหารให้เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่คนเดียวนะครับหรือเป็นครอบครัวเล็กนะครับนี่เลยครับ
ใช่ครับแต่ไม่ว่าจะใช้กระป๋องขนาดไหนนะครับรสชาติอาหารก็ยังคงอร่อย
กลมกล่อมและมีมิติมากขึ้นเหมือนมีเชฟมืออาชีพมาทำให้เลยครับ
เราจะแยกไข่แดงออกจากไข่ไก่นะครับใช้ประมาณสามฟองครับ ครับผม
ก็ใส่เข้าไปในนมข้นจืดได้เลย เอาไฟอ่อนๆเนอะ
ครับอ่อนๆฮะใส่เนยไปด้วยนะครับ
พริกไทยนะครับพริกนะครับพริกมัสตาร์ด
รอให้ละลายนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่แดงลงไป

กุ้งไตบิดอร์นะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส
เกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งมีโรงละครแห่งหนึ่งนะครับ
นี่ที่อยู่ที่ประเทศ ฝรั่งเศส ใช่ครับผม เรียนที่ฝรั่งเศส บองชูมาครับผม โอ้สำเนียงดีมากพี่ อืม ครับอ่า
ข้างนะครับก็เลยเห็นว่าน่าจะคิดค้นเมนูอะไรมา

ก็เลยเอาชื่อของละครเรื่องนั้นมาตั้งเป็นเมนูอาหารเมนูนี้เลยครับ
เดี๋ยวเราใส่เลมอนเข้าไปนะครับ
เราก็เอาซอสอันนี้นะครับมา ผสมกับตัวกุ้งที่เราหั่นไว้แล้ว

ต้องบอกเลยนะว่าเมนูนี้อร่อยมากครับเชฟ
ได้กลิ่นหอมของนมเบานะฮะแล้วก็รู้สึกถึงความนุ่ม
ละมุนลิ้นนะครับมันประหนึ่งว่ามันเป็นกุ้งล็อบสเตอร์จริงเลยนะเนี่ย
ทานทั้งเส้นแล้วก็ซอสเนี่ยครับก็ได้รสชาติที่กลมกล่อม
ลงตัวที่สำคัญนี้นะครับผมทำตามเองได้ง่ายที่บ้านด้วยนะพี่
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากต้องคอยติดตามชมครับ